ที่พยาวนะฮะมีเรียกคุณตาคงไม่ผิดหรอก
อายุเจ็ดสิบกว่าปีทั้งสามคนเลยสามคนนี้
คุณตาสามคนนั่งล้อมวงดื่มเหล้ากันสนิทกันนะ
เป็นเพื่อนกันฉลองปีใหม่ดื่มไปดื่มมามีคนหนึ่ง
พูดจำไม่เข้าหูไปเอาค้อนทุบหัวเพื่อนจนตาย
อีกสองคนก็เลยพาการเอาศพใส่ท้ายรถไปทิ้งไว้ข้างทาง
แต่จังหวะที่ไปทิ้งบังเอิญบังเอิญตำรวจผ่านมาเห็นพอดิบพอดี
ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ตีหนึ่งวันที่สองมกราคมเกิดเหตุฆ่ากันตายในพื้นที่ตำบลสว่างอารมณ์
อำเภอดอกคำใต้จังหวัด พยาว คดีนี้เป็นความบังเอิญที่ตำรวจ อะเดี๋ยวเราชิม
สายตรวจสพดอกคำใต้ผ่านไปเจอพอดี
ขณะที่คนร้ายกำลังช่วยกันหามศพมาทิ้งกลางสะพานข้ามลำน้ำอิง
จึงเข้าจับกลุ่มนายจันตาพรมจักรวัยเจ็ดสิบเก้าปี
นายศรีฟองวารินวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีไว้สอบสวน
ก่อนชนะสูตรศพคนตายคือนายล้วนบุญปฐมพลวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ถูกตีหัวเลือดอาบเป็นเหตุสยองในวันปีใหม่
ฉลองกันที่บ้านนายจันตา นายศรีขอตัวกลับก่อน
พอเมาได้ที่นายจันตาเกิดมีปากเสียงกับนายล้วนอ้างนายล้วนขโมยกระเป๋าตังค์
ทำให้นายจันตาโมโหคว้าค้อนปอนฟาดนายล้วนจนตาย
แล้วไปขอแรงนายศรีให้ช่วยลากศพไปทิ้ง
แผนอำพรางศพเริ่มขึ้นโดยนายจันตาทำหน้าที่ขับรถเก๋งขนศพ
ส่วนนายศรีขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
แต่ระหว่างทางรถของนายจันตาเกิดยางรั่ว
พวกเขาจึงช่วยกันยกศพใส่รถเข็นเอาไปทิ้ง
แต่ทว่าดันไปเจอตำรวจสายตรวจพอดีทุกอย่างเลยเกม เมามากไหมตอนนั้น เออเมาค่ะ คือมีปกติก็กินด้วยกันตลอดใช่ไหม เออเดือน นี่มี
ป่าเวที เรื่อง ปีใหม่ อย่างเนี้ยอืมอัน นี้คือมี ปากเสียงกันเหรอพูดพูดไม่เข้าหูกันเหรอคุณลุงได้ยังไง มันนั่นเลี้ยงเลี้ยงสตางค์เนาะของคน อืมเงินเรื่องเรื่องเงินยังไงเล่าให้ฟังหน่อย เงินอันที่นี่มันนุ่งเชื้อทีนี้แล้วก็เงินผมมยองโต้เนี่ยกระเป๋านะ เนอะ พยานอย่างนางสาวนิสารัตน์พรหมจักรลูกสาวนายจันตา
บอกปกติพ่อไม่ชอบดื่มเหล้ายกเว้นช่วงเทศกาล
กับผู้ตายไม่เคยมีปัญหากันแปลกใจทำไมถึงต้องฆ่าแกล้งกัน
ขณะที่ดาบตำรวจจรรย์บุญประถมพลลูกชาย
ของนายล้วนบอกพ่อและผู้ก่อเหตุเป็นเสี่ยวกัน
เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กทั้งคู่ไปมาหาสู่กันประจำ
ผู้ก่อเหตุมักมาหาพ่อที่บ้านบ่อยครั้งก็ไม่คาดคิดว่าจะฆ่ากันแบบนี้
ตำรวจคุมตัวสองผู้ต้องหาไปทำแผนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพ คดีนี้เป็นที่โจษจันของชาวบ้าน
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเพื่อนกันแท้
อายุอนามปูนนี้ไม่น่าต้องมาฆ่ากันฤทธิสุราพาความตายมาให้อีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน